หาเรื่องราวของความเชื่อ
ไปยังสถานที่แห่งนี้นะครับ

โอ้โหฮอตฮิตเป็นอย่างมากที่ไหนล่ะ
ที่คำชโนธ คน หนาแน่นจริงๆตลอดทั้งวันค่ะต้องใช้ เสียงนี้

นำดอกไม้ทุบเทียนของศักระบูชาต่างมากราบไหว้

ที่บริเวณด้านหน้าศาลแล้วก็ที่บริเวณจุดบวงสวงครับ
เนื่องจากเขาบอกว่ามีคนนะ
ได้มาจัดพิธีบวงสวงพร้อมกับแก้บน
หลังจากที่ได้โชคได้ลาบจากพ่อปู่แม่ย่ากันไป

ก็ความเชื่อของเขาเราก็ว่ากันไม่ได้
ในเมื่อเขาบนบานสารกล่าวเอาไว้แล้วก็ได้
ตามที่หวังเขาก็เลยมาจัดพิธีแก้บนแบบนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพิธีคือการเปิดทรัพย์รับโชค

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งงานพิธีที่หลายคนไม่พลาด
เพราะว่าเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเขาต้องไปหาของดีจากอ่างน้ำมนต์ในงานนี้
ไม่ต้องพูดเยอะผมว่าส่องกันเลยไปดูกันให้สาสมแก่ใจ
เพราะว่าเรามีภาพออกมาให้แล้ว
คุณผู้ชมยกไม้ยกมือขึ้นมาประนมมือ
สาธุสาธุแล้วก็ลองดูกันไปนะครับ
คือใครที่มีความเชื่อพวกนี้เราก็ว่ากันไม่ได้เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแล้วกัน
เขาเชื่อกันว่าจะได้โชคจากอ่างน้ำมนต์แบบนี้
ซึ่งเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์
ใช่แต่ฉันชอบวิธีการที่หยดเทียนลงไปที่อ่างน้ำมนต์มากเลย
เอาทูบมาหนีบเอาไว้
ขนาบไว้เพื่อที่จะไม่ให้เทียนหล่นปกติแล้ว

มันก็เหมือนกับน้ำหยดลงหิน

ทุกวันหินมันยังไม่ยอมจะอยู่เลย
หินมันก็เปียกอะสิ หินจะหนียังไงล่ะหินมันกลิ้งได้อย่างเดียว